ในช่วงนี้นะคะมาเอาใจแฟนคลับของหนุ่มซงจุงกิกันต่อเลยนะคะ
ในวันนี้เรามีภาพบรรยากาศน่ารักของหนุ่มทรงจุงกิแล้วก็แฟนมาฝากกันด้วย
สาวเขาจะกรี๊ดกันฮอแตกหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากสร้างปรากฏการณ์ สิบ วินาทีแห่งความฟิน
จนทำเอาสนามบินสุวรรณภูมิแทบแตก
สำหรับทรงจุงกิซุปตาเกาหลีที่ร้อนแรงกว่าแดดเมืองไทย
ล่าสุดก็ถึงวันที่สาวกกัปตันยูซีจิน
อาสาเสิร์ฟความฟินครั้งนี้ให้กับแฟนคลับได้เจอกับบอสตัวเป็นๆสมใจ
โดยบรรยากาศบริเวณธันเดอร์โดมเมืองทองธานี
มีกลุ่มแฟนๆของหนุ่มจุงกิแห่มารอร่วมกิจกรรมเกือบ สี่พัน คน
เรียกได้ว่าเต็มความจุของสถานที่เลยทีเดียวค่ะ
และเมื่อถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการปรากฏตัวของซงจุงกิ
เจ้าของฉายาสามีแห่งเอเชีย ก็ได้รับเสียงกรี๊ดต้อนรับจากแฟนๆภายในงานดังสนั่น
งานนี้ก็ทำเอากัปตันหน้าสายยิ้มแก้มปริ
พร้อมกับสวัสดีทักทายแฟนอย่างเป็นกันเอง
บอกได้เลยนะคะว่าครั้งนี้เจ้าตัวเขาเตรียมตัวมาอ้อนสาวไทยเป็นอย่างดี
โดยมีคุณแม่ลูกสองอย่างโอปอลปานิสรามาเป็นพิธีกร
เรียกได้ว่าทำเอาหลายต่อหลายคนอิจฉา
เพราะว่าได้สัมผัสกัปตันแบบใกล้ชิดสุดๆ
เจ้าตัวนั้นเก็บอาการเขินเอาไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
ทำตัวเป็นนิ่งๆ ทั้งที่ในใจตื่นเต้นมาก เราและจียอนชอบแปลทุกประโยคอันตรายมาก หลังจากพูดคุยบนเวที
จนจุใจกันแล้ว จากนั้นก็ถึงเวลาของแฟนๆที่จะได้ร่วมลุ้นไปกับการทายใจ
จุงกินั้นถูกถามถึงวิธีการจีบสาว
เรียกได้ว่าคำตอบที่ตอบออกมานั้นถูกใจแฟนไปเต็มค่ะ
ยูชีจินเจอหมอคังครั้งแรกก็จีบเลย
แล้วถ้าซงจุงกิเจอผู้หญิงที่ชอบ จะทำอย่างไร Yes or no?

ถือว่าการกลับมาจัดกิจกรรมแฟนมิตติ้ง
อย่างเป็นทางการของหนุ่มซงจุงกิครั้งที่สองนี้
แฟนที่ได้มาร่วมสัมผัสโมเมนต์แห่งความฟิน
ค่ะ ชอบมากอย่างไร ฉันเข้าใจละ

อยากจะเปลี่ยนหน้าที่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
อยากจะเป็นสะพ้ายบ้านเกาหลีบ้างอะไรบ้าง
น่ารักจริงเลยสาวก็กรี๊ด
โอ้โหพลังเสียงสุดยอดมากเลยนะคะ